มากันที่งานของคุณอาวัยพฤษคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณของเราค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะลูกสาวเขาจัดเต็มมากจริง
จัดรำวงนะคะลำรอบสาราเก้าสิบเก้ารอบเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นงานใหญ่นะคะแล้วก็ลำลึกถึงการจากไปของคุณพ่อวัยพฤษนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะลูกสาวนะคะได้จัดพิธีรำวงค่ะคุณผู้ชมรอบสารากันเลยทีเดียวนะคะ
บรรยากาศที่สาราวัยพฤษเพชรสุพรรณในวัดวังน้ำเย็นจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้นะคะ

คุณผู้ชมกว่าจะรำกันครบเก้าสิบเก้ารอบเนี่ยค่ะ

แล้วก็คณะนางรำทั้งหมดสามสิบชีวิตด้วยกันค่ะ

คือคุณปุ้นนะคะอมรรัฐนะคะบอกว่า

ตัวเองได้แวะเวียนมาไหว้ขอพรคุณพ่อที่สาราแห่งนี้เป็นประจำเลยค่ะ
จากตัวเองแล้วก็มีชาวบ้านแล้วก็แฟนเพลงของคุณพ่อที่มาไหว้
ที่สำคัญได้โชคเรื่องตัวเลขกลับไปด้วยนะคะ
การเดินทางมาแก้บนครั้งนี้
เพราะตัวเองเคยกล่าวไว้นะคะว่า
ให้คุณพ่อช่วยเรื่องร้านอาหารตามสั่ง
เปิดอยู่หน้าวัดวังน้ำเย็นนี่แหละค่ะ

ขอให้ขายดิบขายดีก็ได้ตามที่หวังไว้ค่ะ
ปลดหนี้ได้มากกว่าแสนบาท

ขึ้นชื่อว่าพ่อวัยพฤษให้โชคเรื่องตัวเลข

เลขที่จับได้ได้แก่อ่าดูพร้อมกัน ศูนย์

แต่จริงแล้วศูนย์สามสี่ค่ะ
ไปฟังเสียงลูกสาวพ่อวัยพฤษกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่พ่อเสียไปพ่อก็ให้โชคมาเรื่อยเลยค่ะ
ให้จนสามารถปลดหนี้ได้ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะขอให้พ่อพาลูกค้าเข้าร้านเยอะค่ะ
เพราะขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าวัดค่ะ
จะมีงานลำลึกหนึ่งปีพ่อนะคะ
ในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนพี่นะคะมาเที่ยวชมคอนเสิร์ตได้ค่ะ
มีทั้งหมด เก้า คืนนะคะ

งานครบรอบหนึ่งปีพ่อวัยพฤษจะจัดขึ้นนะคะ
ในวันที่ สิบสอง มกราคมนี่คือวันแรกนะคะ
ซึ่งตรงกับวันเสียชีวิตของคุณพ่อพอดีค่ะ
งานมีทั้งหมดโอ้โหคุณผู้ชมเก้าวันเก้าคืน
ศิลปินหน้าจอเลยครับข้างล้นเฟรมไปเลยค่ะ

เพื่อร่วมลำลึกถึงการจากไปของศิลปินแห่งชาติท่านนี้นะคะ

เราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากกันแน่นอนนะคะ
ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นแบบคือคนรักพ่อเยอะมากจริงๆเนาะ ใช่ค่ะแค่เห็นหน้าแล้วก็เห็นชื่อศิลปินบนป้ายเมื่อสักครู่นี้นับไม่หวั่นไม่ไหวเยอะแยะมากมายแต่ว่าเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอน มีโอกาสเดี๋ยวเราไปล้วงไหกันบ้างนะ